เมื่องานพระราชพิธีสำคัญผ่านพ้นไป
ข่าวคราวเรื่องราวต่างๆที่ล้อมรอบตัวก็กลับมาเป็นปกติอีกครั้งหนึ่ง
รายการนี้ได้พยายามให้ความสำคัญกับเรื่องการปฏิรูปกระบวนการยุติธรรม
โดยเฉพาะ กระบวนการยุติธรรมเบื้องต้นที่เกี่ยวข้องกับตำรวจ
ได้เคยสนทนาเรื่องนี้กันมาแล้วหลายครั้ง
เพราะว่าการปฏิรูปตำรวจนั้นถ้าย้อนกลับไปตอนที่คสช.มีคสช.ใหม่ๆ
ถามว่าคนเรียกร้องให้ปฏิรูปอะไรมากที่สุด
คนเรียกร้องให้ปฏิรูปตำรวจมากที่สุดในบรรดาปฏิรูปโน่นปฏิรูปนี่
แปลว่า คนสนใจเพราะ อาชีพตำรวจการทำหน้าที่ของตำรวจเกี่ยวข้องกับประชาชน
โดยเฉพาะเรื่องของกระบวนการยุติธรรม
มีคนอีกเยอะแยะที่ขมขื่นกับความไม่ได้รับการยุติธรรม
จากการสอบสวนในชั้นตำรวจ เขาบอกมีคนอีกเยอะแยะที่ติดคุก โดยเป็นผู้บริสุทธิ์
ก็เพราะกระบวนการยุติธรรมเบื้องต้นมีปัญหา
มีคนอีกเยอะ ที่ทำผิดจริงแต่ว่ารอด
ฉะนั้นเรื่องเหล่านี้มันวนอยู่ในสังคมไทยจนกระทั่งวันหนึ่งคนก็เรียกร้องว่า
เมื่อไหร่เรื่องเหล่านี้จะแก้ไขได้
ฉะนั้นก็มีคณะกรรมการปฏิรูปตำรวจตั้งขึ้นมา

ผมทบทวนให้ท่านผู้ชมเข้าใจอีกทีนึงว่า
การตั้งโจทย์ในการปฏิรูปตำรวจมีเรื่องหลักอะไรบ้าง
หนึ่งเรื่องโครงสร้างจะเอาตำรวจไปไว้ที่ไหน
มีคนเคยเสนอว่าเอาไปไว้กระทรวงยุติธรรม
มีคนบอกว่าเคยอยู่กระทรวงมหาดไทยแล้วมันต่างกันตรงไหน
ไปไปมามาก็คงจะอยู่ที่เดิม
โครงสร้างนะครับ เอาไว้ที่เดิมค่อนข้างจะชัดแล้วล่ะ
อันที่สอง เรื่องที่มาของผบตร ทำยังไงที่จะไม่ให้การเมืองเนี่ย
ตกอยู่ภายใต้เงื้อมมือตำรวจตกอยู่ภายใต้เงื้อมมือของการเมือง
คือที่ผ่านมาเนี่ยนายกอยากได้ใครเป็นอธิบดีหรือเป็นพบตร.
ก็ส่งสัญญาณมา คนนั้นก็ได้เป็นผบตรและก็ต้องไปรับใช้การเมือง
แล้วก็ต้องไปสนองตอบการเมืองการโยกย้ายแต่งตั้งมีปัญหาหมด
มีเส้นมีสาย มีการซื้อเงินซื้อตำแหน่งกันอย่างที่ทราบกันอยู่
ฉะนั้นที่มาของผบตรเนี่ยจะมายังไง อ้าวเท่าที่ทราบ ยังไม่เสด็จน้ำนะครับ
แต่ว่าเท่าที่ทราบก็คือว่า การเมืองสั่งไม่ได้ พยายามจะให้การเมืองสั่งไม่ได้
เช่น พบตรคนปัจจุบันเสนอผบตรคนใหม่แล้วให้กตรเลือก
ไม่ใช่กทชนะครับกตรที่มีทั้งมาจากประจำตามตำแหน่งและมาจากผู้ทรงคุณวุฒิ
มีคนเสนอบอกให้ตำรวจเลือกกันทั้งประเทศได้ไหมแต่ว่าเรื่องนี้ก็ถ้าจะยาก
มาถึงเรื่องสำคัญอีกเรื่องหนึ่งก็คือ เรื่อง การปฏิรูปการสอบสวน
มีข้อเสนอว่า ให้แยกงานสอบสวนออกไปจากตำรวจเลยไหมเอาไปไปมามา ถูกหักล้างเหตุผลตรงนั้นก็ไปไม่ได้
ล่าสุด ที่มีแนวโน้มว่าจะเป็นไปได้ก็คือว่าให้อัยการ เข้ามาร่วม เอาร่วมยังไง ร่วมแบบไหนในรัฐธรรมนูญปีหกสิบก็บอกว่าให้มีการถ่วงดุลอย่างเหมาะสม
เหมาะสมนั่นคืออะไร ฉะนั้นเรื่องนี้ก็ยังไม่ตกผลึก แต่ว่ามีคนคนหนึ่ง ที่ได้แสดงให้ชัดชัดเจนว่าเขาไม่เห็นด้วย

เรื่องที่จะให้อัยการเข้ามาตั้งแต่ต้น เขามีเหตุผลมากมาย และสุดท้ายเขาก็ลาออกจากคณะอนุกรรมการ
ชั้นอนุกรรมการเนี่ยนะครับ คนคนนี้เคยเป็นนายตำรวจในวงการตำรวจเขารู้กันว่านี่ก็มือหนึ่งด้านสอบสวน
สุขสมจิตมาเป็นแขกเชิญของผมวันนี้ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ครับสวัสดีครับคุณสุภาพครับ สวัสดีครับ
ที่เชิญมาเพราะว่า ได้เห็นได้เห็นอะไรเหตุผลในการที่ไม่เห็นด้วย
ที่จะเอาอายการมาร่วมเนี่ยคืออะไร

ก่อนที่จะพูดถึงประเด็นนี้เนี่ยผมอยากจะทบทวนนิดนึงนะฮะ
พี่น้องประชาชนหรือว่าผู้ที่อยู่ในแวดวงของกระบวนการยุติธรรมเนี่ยนะครับ
จะได้มองดูภาพของกระบวนการยุทธรรมบ้านเรา
ซึ่งโดยพื้นพื้นฐานทั่วไปเนี่ยผมเชื่อว่าเข้าใจกันดีอยู่แล้วล่ะ
แล้วเราก็ร่ำเรียนกันมามากมายนะครับในเรื่องของกระบวนการยุติธรรม
บอกว่าเราเริ่มจากคำว่าตำรวจอัยการศาล ราชทัณฑ์อะไรทำนองนี้นะครับ อ่าฮะ ครับ
ซึ่งตรงนั้นเป็นการพูดกันในลักษณะที่เป็นการรับผิดชอบ
หรือหน่วยงานรับผิดชอบของงาน ในกระบวนการยุติธรรม อืมครับ
แต่ว่าถ้าเกิดว่าเรามาดูกันวันนี้จริง ๆ แล้วเนี่ยนะครับ
ที่ผมพูดคำว่าตำรวจเนี่ยผมก็ไปชวนพูดหลายเวที
หรือว่าชวนให้คิดหลายวิธีว่าที่พูดคำว่าตำรวจเนี่ย
อาจจะไม่ใช่คำตอบที่ถูกที่สุดเพราะอะไรรู้ไหมฮะ
เพราะว่าหน่วยงานที่ดูแลในเรื่องของการจับกลุ่มปราบปราม
เบื้องต้นก่อนแล้วกันความจริงเรื่องกระบวนการยุติธรรมเนี่ย
เริ่มจากการป้องกันนะฮะ ไม่ให้เกิดนะฮะ ป้องกัน
เมื่อเกิดมาแล้วเนี่ยกระบวนการยุติธรรมจะเข้ามาทั้งระบบเลย นะครับ อืมอืม
เมื่อมีการเกิดเหตุขึ้นมาแล้วเนี่ยก็มีส่วนหนึ่งในการที่ว่าจับกลุ่มปราบปราม

คับใช้กฎหมาย หน่วยงานบังคับใช้กฎหมายเนี่ยไม่ใช่มีตำรวจหน่วยเดียว

แล้วเพราะว่ามันไม่ใช่มีแค่ตำรวจมีทั้งฝ่ายปกครองนะฮะ

ซึ่งบัญญัติให้เขามีอำนาจหน้าที่ในการจับกุมปราบปราม อืม
ทั้งหมดตรงนี้ก็คือหน่วยงานบังคับใช้กฎหมาย
ไม่ใช่เฉพาะตำรวจอย่างเดียว อันนี้อัน ไม่ใช่เฉพาะตำรวจอย่างเดียว
อีกส่วนหนึ่งก็คือเราพูดถึงเรื่องสอบสวน
หน่วยงานที่รับผิดชอบเรื่องสอบสวนเนี่ยก็ไม่ใช่ตำรวจหน่วยเดียวเช่นเดียวกัน
ที่อยู่ในวิอาญาวันนี้เนี่ยนะครับก็จะมีคำว่าตำรวจ
มีคำว่าฝ่ายปกครอง มีคำว่าอัยการฝ่ายปกครอง
ในวิทยาวันนี้วางไว้ในสามหน่วยด้วยกันนะฮะที่รับผิดชอบนะครับ ฮะฮะ
ในกรณีของฝ่ายปกครองกับตำรวจเนี่ย
ก็จะเห็นว่าอำนาจการสอบสวนก็จะผ่านไปผ่านมา
ผิดชอบนับประมาณสักห้าสิบปีมาแล้วนะครับตรงนี้พอเข้ารับผิดชอบตรงนี้เนี่ยนะครับก็ทำหน้าที่ในการสอบ
สวนเป็นหลัก ถามว่าฝ่ายปกครองล่ะยังต้องทำอยู่ไหมเขาก็มีกฎหมายที่รับผิดชอบอยู่ทั้งหมดวันนี้คือสิบหกฉบับตามกฎกระทรวงนะครับส่วน
อัยการเองเนี่ยวันนี้ตอนตอนเดิมเลยเนี่ยท่านมีอำนาจอยู่ตาม วิวิทยามาตรา ยี่สิบ ก็คือความผิดนอกราชอาณาจักร
ซึ่งความผิดนอกราชอาณาจักรเนี่ยท่านอัยการก็มีหน้าเอ่ออัยการสูงสุด หรือผู้รับมอบหมายกฎหมายบัญญัติไว้
ก็มอบให้กรรมการสอบสวนเนี่ยเอาไปดำเนินการไปทำอะไร
จะเห็นว่าในวิทยาเนี่ยก็มีสามหน่วยแล้ว
สอบสวนโดยเฉพาะของกฎหมายของเขา ฮะ

ที่เราบอกว่าตำรวจเนี่ยเป็นหน่วยงานต้นทาง

กว่าจะนำมาสู่อายการ

ไม่ใช่มาเฉพาะจากตำรวจหน่วยเดียว แต่วันนี้ตำรวจอืมอืม
กับเป็นจุดที่ใกล้ชิดประชาชน

อาจจะเป็นเพราะว่ากระบวนการสอบสวนตำรวจ

แต่ว่าคดีเรื่องป่าไม้คดีเรื่องทางทะเล
คดีเรื่องสัมภาษามิตรพวกนั้นเนี่ย

เพราะฉะนั้นตำรวจก็เลยเป็นเป้านะครับ

ที่ว่าคำว่าต้นทางกระบวนการยุติธรรมเนี่ยในหน่วยงานบังคับใช้กฎหมายก็มีหลายหน่วย
ไม่ใช่ตำรวจอย่างเดียวหนึ่งไม่ใช่ตำรวจอย่างเดียว
ถูกต้องอันที่สองคือถ้า สอบสวนก็ไม่ใช่เรื่องตำรวจหน่วยเดียวอย่างที่เรียน เมื่อสักครู่นี้ ใช่ไหมครับ อะสองห้า ห้า
กระบวนการยุติธรรมตามระบบของกฎหมายนะฮะวันนี้ผมต้องเรียนตามระบบกฎหมายก่อนนะฮะ ครับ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

ในส่วนหนึ่งก็คือของการพิจารณาคดีคือศาล ส่วน ฮะฮะ
ของการปฏิบัติหลังจากศาลมีคำสั่งพิพากษา

เพราะถ้าเด็กก็เป็นของกรมพินิษฐ์เห็นไหมฮะ
ก็จะมีกรมคุมประพฤติมีอะไรก็ว่า ไปโอเคนั้น ไม่พูดถึง อ่า อ่าอ่าอ่าอ่า
ทีนี้มาย้อนกลับมาในกระบวนการยุติธรรมเป็นแบบนี้ ระบบของกฎหมายเนี่ยได้สร้างการถ่วงดุลไว้อยู่แล้ว นึกออกไหมครับ นะฮะแต่ว่าในการถ่วงดุลอยู่แล้วเนี่ยคนก็จะมีความรู้สึกว่าอืมมันยังไม่ค่อยจะถ่วงดุลในความหมายที่ จะบอกว่า มันเหมาะสมหรือว่าดูแล้วเพียงพอ อืม อ่า ในทางปฏิบัติอ่า
เช่นมีการพูดคำว่าจับเองสอบเอง
สืบเองจับเองสอบเอง สอบเองเห็นไหม
พอพูดถึงตรงนี้เนี่ยก็พุ่งไปที่ตำรวจละ เห็นไหม ฮะ

ทุกหน่วยที่ผมพูดเนี่ยทำเหมือนตำรวจทุกอย่างเลย
เหมือนทุกอย่างเลย จับเอง สืบเอง อ่าจับเอง สืบเอง จับเอง สอบเอง

วันนี้ก็จะเห็นว่าจะมีเป็นรูปร่างเลยก็คืออายการ

หรือ ในกรณีที่เพราะตอนหลังอัยการมาแก้กฎหมาย ฮะ
ให้อัยการมีอำนาจในการสอบสวนด้วยในกรณีความผิดนอกราชนะฮะ
ไม่ใช่อัยการสูงสุดหรือผู้รับมอบหมายแบบเดิมแล้วนะครับ
อันนั้นคือก็คงไว้แต่ว่ามีเพิ่มเข้ามาว่า
ก็คือว่าเขาก็มีหน้าที่มีอำนาจทั้งหมดเลย

เขาก็ไปแก้ในกฎหมายของพรบองค์กรอายการ

นั่นก็หมายความ ว่าอัยการนั้นก็มีหน้าที่ในการมีมีมีอำนาจในการที่จะ อืม
สืบได้จับได้แ ล้วก็สอบได้ด้วย ฮะ ฮะ

เพราะฉะนั้นหน่วยงานที่ทำหน้าที่ในการจับเองสอบเองเนี่ย

นี่เวลาเราพูดเห็นว่าในในรัฐธรรมนูญเนี่ยปี หกสิบ เนี่ย
พูดถึงการที่ว่าทวงดุลเนี่ยระหว่างพนักงานสอบสวนฮะ
กับพนักงานอัยการ อย่าง เหมาะสมอ่าให้ ถ่วงดุล

แล้วใช้คำว่าพนักงานสอบสวนนะครับ อ่า

พนักงาน สอบสวน ไม่ใช่ไม่ใช่ตำรวจกับอัยการถ่วงดุลกันอย่างเหมาะสมไม่ใช่นะ
ก็แปลว่าพนักงานสอบสวนหมายถึง
ทุกคน ทุกองค์กรทุก ฝ่าย
ทั้งหมดเลยถ้าจะมีต่อไปในอนาคต
เพราะความคิดเนี่ยนะฮะไอ้เรื่องที่ว่าจับเองสอบเองเนี่ย
ที่ว่าตำรวจบอกว่าไม่ค่อยไว้วางใจเพราะว่ามันเหมือนกับองค์กรเดียวกันเนี่ย
แต่แนวความคิดอันนี้กำลังมีความคิดที่จะกระจายงานของตำรวจนะ

งานตำรวจบางเรื่องเนี่ยก็ไม่อยากให้ตำรวจต้องมารับผิดชอบ
ในกฎหมายพิเศษเฉพาะ เช่นสรรพสามิตศุลกากรนะที่พูดมาสักครู่ นี้ อ่า ไอ

ก็คือกำลังจะให้พวกนั้นไปสอบสวน เอง อ่า
นั่นแสดงว่าสนับสนุนใช่ไหมฮะสนับสนุนความคิดก็คืออะไรฮะอ่า
จับเองสอบเองนึกออกไหมฮะ อ่าโอเค ฮะ
ทีนี้จะเห็นเลยครับว่าพอจับเองสอบเองเนี่ย
วันนี้ที่พูดกันว่าตำรวจเป็นหน่วยงานที่จับเองสอบเอง
คงพูดไม่ได้แล้วผมพยายามจะพูดคำนี้ว่าพูดไม่ได้แล้ว
เพราะว่าความคิดตรงนี้มันกำลังจะตกผลึกหรือมันจะขยายผลออกไป
ก็คือว่า ไม่ใช่เฉพาะตำรวจเท่านั้น เรายอมรับระบบ ฮะ ฮะ
อะ เอาละท่านอธิบายมาเนี่ยเข้าใจละเรื่องจับเองสอบเองโอเค อ่า
เข้าใจว่าหนึ่ง ต้นทางกระบวนการยุติธรรมเนี่ย
ต้นน้ำไม่ใช่มีแค่ตำรวจนะ มีตั้งหลายหน่วยงานนะ ไม่ใช่ตำรวจนะ หลายหน่วยครับ
การถ่วงดุลที่ผ่านมาเนี่ยในตัวหนังสือมีอยู่แล้ว
แต่ว่าที่มันเป็นเรื่องขึ้นมา เพราะว่าคดีที่ขึ้นอยู่กับตำรวจเนี่ย
มันใกล้กับชาวบ้านมากกว่าคดีสัมภาษามิตรมากกว่าคดีป่าไม้มากกว่าคดีทางทะเล
แต่ว่าส่วนน้อยนั้นทำให้คนมองเห็นว่ากระบวนการยุติธรรมเบี่ยงเบน
ในชั้นตำรวจเนี่ยทำสำนวนให้อ่อนเสียก็สั่งไม่ฟ้อง
อันนี้ท่านยอมรับใช่ไหมว่านี่คือปัญหา
ใช่ครับ ใช่ใช่คืออย่างนี้ฮะ เอ่อเอ่ออย่างที่ผมเรียนผมเรียนในภาพรวมไปเมื่อสักครู่นี้ เออ อืมอ่าอ่า
เดี๋ยวผมขอต่ออีกนิดหนึ่งครับเดี๋ยวจะจบเดี๋ยวจะย้อนกลับมาตรงนี้
ก็คือว่าวันนี้เรื่องจับเองสอบเองเนี่ยเราเป็นที่ยอมรับกันนะฮะ
หรือว่ามีการขยายผลให้สู่การยอมรับกันนะครับ
ทีนี้มันเกินเลยกว่านั้นฮะ เราก็จะพูดถึงคำว่าอะไรฮะ เกินเลยกว่า
คำว่าฟ้องเอง ผมพูดคำนี้เนี่ยคุณภาพอาจจะเนื้องงๆเอ๊ะมันคืออะไร
เพราะอะไร เพราะส่วนใหญ่อายการจะฟ้อง
ใช่อัยการฟ้องแต่ผม ใช้คำว่าฟ้องเองเพราะอะไร อ่า
ถ้าอัยการเนี่ยก้าวลงมาตั้งแต่ในชั้นของการจับกลุ่ม
สืบสวนจับกลุ่มและสอบสวน รวมทั้งเขาเป็นองค์กรเดียวนะฮะ ฮะ
ในกระบวนการยุติธรรมที่เขามีอำนาจในการฟ้องคดีหรือไม่ฟ้องคดี ฮะฮะ
นั่นก็หมายความว่ามีองค์กรอัยการมีองค์กรเดียวนั่นเองที่ทำหน้าที่ในการอะไรฮะ
จับเองสอบเองฟ้องเอง ไม่มีการถ่วงดุล
ไม่มีการถ่วงดุล นี่คือสิ่งที่ผมคิดว่าอันนี้ต้องมาทบทวนนะว่า อืม
กระบวนการบ้านเราเนี่ยเมื่อเรายอมรับเรื่องจับเองสอบเองกัน
ต่อไปเราจะยอมรับถึงขั้นว่าฟ้องเองด้วยไหม
ผมจะพักไว้ตรงนี้เพราะเหตุผลที่ท่านลาออกเนี่ย
ท่านอธิบายไว้ว่า ถ้าอัยการมาร่วมกับตำรวจมาสอบสวนกัน
มันเหมือนลูกตุ้มนาฬิกาแกว่งไปทางไหนก็แกว่งไปด้วยกัน
แล้วก็ไม่มีการถ่วงดุล สมมุติตำรวจกับอัยการรวมหัวกันได้เนี่ยนะ ไม่มีการถ่วงดุล จบเลยฮะ
จบเลยนะแล้วก็เบี่ยงเบนได้เลยนะ
ไม่รู้ใครจะไปตรวจว่า สั่งฟ้องหรือสั่งไม่ฟ้อง ใช่
นี่คือเหตุผลที่ท่านไม่เห็นด้วยว่าให้อายการเข้ามาตั้งแต่ต้นเนี่ย
ไม่เห็นด้วย เดี๋ยวท่านอธิบาย ทีนะ ผมขอพัก สักครู่เดี๋ยวกลับมาครับไม่ เดี๋ยวอธิบายต่อ ครับ
เอาล่ะมาถึงประเด็นสำคัญ คือที่ผ่านมาเนี่ย
คนมีสถานะกับคนไม่มีสถานะเป็นคู่ความกันเนี่ย
คนมีสถานะได้เปรียบ คนมีตำแหน่งกับไม่มีตำแหน่งเป็นความกันเนี่ย ครับ

คนรวยกับคนจนเป็นความกัน คนรวยได้เปรียบ
คล้ายกับว่าเงินเนี่ยมันเข้าไปเกี่ยวข้องกับการสอบสวนได้
เขาก็ยกตัวอย่างเรื่องใหญ่เรื่องนั้นเรื่องนี้
มันจะจริงจังมากน้อยแค่ไหนไม่รู้นะ
คนเขาเลยบอกว่าเฮ้ยถ้าอย่างนั้นเนี่ย
จะทำยังไงที่จะให้มีความเชื่อมั่นในการสอบสวน
จะทำยังไงให้ประชาชนเชื่อมั่นในการสอบสวน
เพราะเรื่องนี้เนี่ยพลเอกประยุทธ์บอกว่า
วันหนึ่งเมื่อเดือนสิงหาคมเนี่ย
ในหลวงรัชกาลที่สิบเนี่ย
ได้ตรัสกับพลเอกประยุทธ์ว่า
ให้ไปดูเรื่องทำยังไงให้ประชาชนมีความเชื่อมั่นในกระบวนการสอบสวน
พอมาถึงตรงนี้ปั๊บคนก็บอกให้ไว้ใจตำรวจอย่างเดียวไม่ได้
เอาอายการมาตั้งแต่ต้นดีไหม
ก็มีคนคัดค้านว่าเอาอายการมันตั้งแต่ต้นเนี่ย
กำลังเขามีมากน้อยแค่ไหนที่จะมาอยู่กับตำรวจเนี่ยนะ
แล้วเรื่องนี้ก็มาเปรี้ยงปร่างออกมาตอนที่ท่านบอกว่า
ท่านไม่เห็นด้วย แล้วก็ลาออกจากอนุกรรมการครับ ครับครับ

ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเงินก็ดีอิทธิพลก็ดี ทั้งหลายเนี่ย อ่าอ่าอ่าอ่า
มันก็คือผ่านมาที่คนถูกไหมฮะ อ่า ถูก
ทีนี้ก่อนจะไปพูดถึงเรื่องว่าเราจะแก้คนยังไงเนี่ย
เรากำลังพูดถึงเรื่องระบบอยู่วันนี้ ว่าระบบก่อนว่า เอาระบบก่อน
เขาสร้างการถวงดุลไว้แต่วันนี้มันกำลังจะเบี่ยงเบนแล้ว
เบนก็คือว่าเป็นเรื่องของการที่พูดถึงการจับเองสอบเองฟ้องไม่ฟ้องเอง
นึกออกไหมครับ แล้วมันก็จบในองค์กรเดียว อ่า อ่า
ถ้าระบบเราวางไว้อย่างนี้ปุ๊บเนี่ยนะครับต่อให้คนเป็นอย่างไรก็ตามเนี่ย
ถ้าเกิดว่ามันมีในทางที่ไม่ดีซะแล้วเนี่ยถ้าดีทุกอย่างมันดีหมดนะฮะทุกอย่างเราก็ไม่ต้องพูดกัน
แต่ถ้าเกิดมันไม่ดีซะแล้วเนี่ยนะฮะจะเห็นว่าตรงนี้การถ่วงดุลเนี่ยนะฮะอย่างเหมาะสมเนี่ยมันหายไป
หมายถึงว่าถ้าเอาอัยการเข้ามาแต่ต้น มาร่วมทำ สำนวนกับคดีตำรวจ มันหายไป แต่ต้นเลย ครับ ครับ
ปกติตำรวจ ส่งอัยการตรวจ ตอนนี้ ใครตรวจใครล่ะ ครับ แล้วใครตรวจใคร
เพราะตัวเองเนี่ยลงมาตั้งแต่ต้นแล้วก็ลงมาร่วมในการร่วมประชา
บอกเลยครับว่านี่กำลังพูดถึงระบบอยู่ใช่ไหมครับว่าถ้าเข้ามาอย่างนี้ปุ๊บเนี่ย
ถ้าเกิดว่าเรายอมรับตรงนี้กันปุ๊บแล้วเกิดคนคนนั้นเป็นอย่างที่คุณสุภาพพูดเมื่อสักครู่นี้
อืม ฮะ ใช่ไหมครับ แต่คนคนนี้เข้ามาในความหมายก็คือเข้ามาร่วมด้วยช่วยกัน
กับพนักงานสอบสวน นะใน การทำในสิ่งที่ไม่ดีไม่งามทั้งหลาย ครับอ่าอ่า อ่า ผมถาม ตรงๆเลย ผมถามตรงๆเลย
ถ้าสมมุติว่าคดีนี้เรื่องใหญ่ ลูกคนมีตังค์แล้วคนมีตังค์มาถึงปั๊บ
มาสามารถให้พนักงานสอบสวนเบี่ยงเบนได้ทั้งตำรวจทั้งอายการไปด้วยกัน
จบเลยไหมฮะ พึ่งใครอะทีนี้นี่นี่คือประเด็นเนี่ยฮะ พึ่งใครทีนี้
นี่ประเด็นคือเราพูดกันแค่ตรงนี้แล้วก็หยุดกันแค่ตรงนี้คืออย่างนี้ครับ
ถ้าเผื่อว่าระบบเรายอมรับกันนะฮะ ว่าเอาละจับเองสอบเองฟ้องเองเนี่ยเป็นที่ยอมรับกันแล้ว อืม อ่า
กระบวนการยุติธรรมเราต้องมีการปรับแล้วว่าต้องเป็นอย่างนี้ปุ๊บเนี่ย

แต่สิ่งสำคัญอันหนึ่งที่ผมมีข้อเสนอหรือเป็นข้อคิดเห็นไว้นะฮะ
แต่ยังไม่ได้ยุติหรือว่ามีการแพร่หลายออกไปเท่าไหร่
ก็คือประเด็นว่าถ้าเกิดว่าเรายอมรับตรงนี้เสร็จปุ๊บ

ต้องเดินต่อก็หมายความว่าถ้าเกิดว่าคดีใดก็ตามที่อัยการเข้ามาเนี่ย
ในแง่ของการเข้ามาร่วมก็ดีเข้ามารับผิดชอบก็ดีเนี่ย
ก็ต้องถูกทงดุลในการที่จะฟ้องคดีหรือไม่ฟ้องคดี
ลูกขุนบ้างนึกถึงอะไร แล้วแต่ผมผมไม่พูดว่าจะเป็นอะไรอย่างไร ก็คือต้องมีองค์กรหรือว่ามีกระบวนการเข้ามาถ่วงดุล ในการใช้ดุลพินิจว่าเรื่องนี้อัยการบอกว่ามีหลักฐานพอแล้วจะฟอ่าฮะ อืม
คนเข้าไปเป็นจำเลยในศาลเนี่ยต้องมากันกรองพยานหลักฐานก่อน
อันนี้เป็นข้อหนึ่ง ที่ คิดว่าต้องมาดูว่า อืม อืม

หรือว่า จะมีการวางระบบนี้กันอย่างไร นะครับวันนี้ อืม อืมอืมอืม

วันนี้นะครับกฎหมายมีอยู่ในวิอาญาก็คือว่า
คดีที่พนักงานอัยการเป็นโจทก์ฟ้องเนี่ย

หรือว่าจะไต่สวนหรือไม่ก็ได้อะไร ทำนองนี้ อืม อืมอื
ผมก็บอกว่าถ้าเกิดว่าต้องการให้เกิดการถ่วงดุลกันจริง ๆ เลยเนี่ย
ในคดีที่อัยการเข้ามาร่วมในการสอบสวน

ก็ขอให้มีการไต่สวนทุกเรื่อง

ท่านเชื่อวันผ่านกระบวนการของพนักงานสอบสวนแล้ว
เชื่อว่าผ่านกระบวนการของอายการแล้ว
เป็นเจ้าที่ของรัฐที่กันกองพยานหลักฐานมาจนมีมูลแล้ว
ไต่สวนเนี่ยหมายถึงว่าสารต้องมาสืบเอง

ก็คือรับประทับรับฟ้องเลย นะฮะ เออนั่นแหละ

ถ้าประทับรับฟ้องเลยเนี่ยคนที่เป็นผู้ต้องหาที่เป็นจำเลยเลยนะฮะ อ่า
ถ้าเกิดไม่มีเงินประกันตัวนี่เข้าเรือนจำเลยนะครับ
ถูก ถูก อ่า เพราะฉะนั้นเนี่ยในคดีที่อัยการฟ้องเนี่ย
เพื่อให้เกิดการถ่วงดุลและสมดุลกันในแง่ของการดูพยานหลักฐานเนี่ย นะครับ อ่าฮะ
นะครับก็ขอให้ดูพยานหลักฐานตรงนี้หน่อยนึงว่า
มันมีมูลพอที่จะประทับรับฟ้องไหม อืม
อันนี้ก็เป็นข้อเสนออันหนึ่งว่า

หรือว่าอายการเองก็เข้ามาตั้งแต่ในช่วงต้น

แล้วก็ใครจะมาดูแลหรือทวงดุล

มีเหตุผลหนึ่งที่ มีคนมาพูดกับผมเยอะว่า

เขายกตัวอย่างบางประเทศอย่างออสเตรเลียเนี่ย

คดีมันมากมายมหาศาลนะ

เข้ามายังไง สมมุติเข้ามาร่วมฮ่าฮ่าฮ่า

อายการมีคนเพียงพอไหมครับ

สอง มีคนบอกว่าระบบ

ถ้าสมมุติต้องการให้เบี่ยงเบนเนี่ยจะทำยังไง
แต่ว่าของท่านพลเอกชัชวานเนี่ย
ท่านบอกว่าเคยมีตัวอย่างคดี

ให้อายการเข้ามาร่วมแล้วท่านยกตัวอย่างว่า

เมื่อสักครู่นี้ผมพูดยังไม่จบทั้งหมดนะ

ว่าเราจะคิดวิธีการในการที่จะ ถ่วงดุลกัน อย่างไร ตรงนู้นอ่าเดี๋ยวจะกลับมาดูว่าเออยังไง

รับผิดชอบในการสอบสวนไม่ใช่ของใหม่
ว่าไม่ใช่ของใหม่เพราะว่ากรณีอัยการที่รับผิดชอบสอบสวน

อันที่สองก็คือว่าวันนี้มีกฎหมายอีกฉบับหนึ่ง
เรียกว่าพรบป้องกันปราบปรามกัน

ของอาชญากรรมเรียกว่าอากรรมข้ามชาติพูดง่าย

นักงานสอบสวนด้วย นะสามารถทำได้อยู่แล้ว อืม อืมอืม

นี่คือการรับผิดชอบเลยนะครับ
การร่วมเนี่ยนะฮะก็จะเห็นว่ามีเรื่องหนึ่ง

ก็คือเรื่องสอบสวนเด็ก ในกรณีเด็กเป็น อืม
ผู้เสียหายผู้ต้องหาพยานนะครับ
การจะสอบสวนเนี่ยเขาเรียกมีสหวิชาชีพ

ก็คือพนักงานอายการนะครับเข้ามาร่วมด้วย

เวลาเด็กเนี่ยถูกซักถามแล้วเนี่ยนะครับ

มีการบันทึกภาพเสียงต่อเนื่องในห้องที่เหมาะสม

การเข้ามาตรงนี้ ทีนี้ แล้วพอเข้า มาจริงแล้วเป็นยังไง

หลังจากที่กฎหมายออกปี สี่สิบสอง ให้เวลา หนึ่ง ปีคือ
คือหนึ่งปีคือปี สี่สาม บังคับใช้
บังคับใช้เนี่ยในการดูแลเรื่องนี้เนี่ย
โดยหลักการก็คือต้องการคุ้มครองเด็กถูกไหมฮะ
นั่นหมายความว่าถ้าเกิดมีเด็กเป็นผู้เสียหายเป็นผู้ต้องหาพยานอยู่ที่ไหนเนี่ย
คนที่เป็นสหวิชาชีพทุกคนเนี่ยต้องทำไมครับ
ต้องไปคุ้มครองดูแลเด็กณตรงนั้นถูกไหมฮะ เออเออ
นี่เด็กเนี่ยก็คือไปที่สถานีตำรวจ ถูกไหมฮะ อ่า

ถ้าเป็นผู้ต้องหาก็มีทนายความอะไรทำนองนี้หรือบุคคลที่เด็กร้องขอ
ตั้งกี่คนนะสี่ห้าคนนะฮะ จ้างให้มาที่สถานีต อ่า
เห็นว่าท่านยกตัวอย่างกรณีที่หมู่บ้านน้ำเพียงดิ้น

เออแล้ว ไง ครับ ผมแล้วจะทำไงคือเอ่อเด็กเนี่ยก็หมายความว่า

นี่ผมผมไม่ได้ ตำหนิใน แง่ของความรู้ความสามารถนะครับ เออเออ

ท่านก็จะให้ไปที่ทำการของอายการ

ทีนี้เอาไปเนี่ยครับประเด็นมันก็เกิดตามมาก็คือว่า

หลายคดีมันมีการสอบสวนเนี่ยหลายหลายคดี
เพราะมันหลายโรงพักเนี่ยฮะที่เกิดในจังหวัดนั้นใช่ไหมฮะ

ท่านต้องไปทำคดีของที่ท่านต้องรับสำนวนเข้ามา อืม

วันนี้เอาแค่นี้ก็พอนะครับที่เหลือนั้นเอากลับไปก่อน

คุณว่านึกภาพ สิครับว่า คนที่นำเด็กไปคือใคร นั่นสินั่นสิ
คือพนักงานสอบสวน แล้วไปไม่ใช่เด็กคนเดียว อืม

ก็ต้องพากันไปเลยการจัดหารถลาทั้งหลาย

พอไปถึงปุ๊บปรากฏว่าเอาต้องติดกลางวันต้องทานข้าว
ภาคส่วนก็ต้องจัดอาหารกลางวันให้อีก
ทั้งหมดเหล่านี้เนี่ยนะครับคือสิ่งที่เป็นภาระในการทำงาน

มันเท่าเป็นการเอาเด็กนั้นไปตลอนตลอนตลอนนะฮะ อืม
บางที่ก็บอกว่าเช้าไม่ให้ไม่ไม่สอบ
ขอเป็นสอบช่วงบ่ายเพราะ เช้าท่านติดศาลอะไรทำนองนี้ อืม อันนี้

วันนี้ก็ยังเป็นอยู่ครับคุณสุภาพตั้งแต่ปี สี่สาม
นี่กี่ปีมาแล้วล่ะเกือบยี่สิบปีแล้ว
คือในตัวหนังสือเขียนไว้ สวยงาม แต่ว่าหลักปฏิบัติจริงเจอ อย่างนี้ เขียนสวยงามสวยหรูฮะ ไปไม่ได้ครับนี่นี่นี่เรื่องเด็ก
งานทั้งเยอะอะงานทั้งเยอะ พูดง่าย คนไม่ เพียงพอ และคน ไม่เพียง พอ

ในกรณีเกี่ยวข้องกับเจ้าพนักงานทำให้เขาตาย
ก็แจ้งให้พนักงานอายการมานะครับอันนี้
ก็เป็นที่รู้กันนะว่าท่านมาเนี่ยบางทีท่านก็ไม่ไม่ไม่พร้อม
ก็ให้พนักงานสอบสวนไปรับบ้างหรือการนัดหมายเวลาอาจจะไม่ตรงกัน
สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือศพก็ต้องรอ ในการชันสูตรอืม

มีทั้งฝ่ายปกครองด้วยมีทั้งพนักงานสอบสวนด้วยมีทั้งแพทย์ด้วย
นะแล้วมีพนักงานอัยการอีกเห็นไหมฮะ อืม

แล้วเหตุเนี้ยมันก็ว่าอัยการก็มีอยู่ที่จังหวัด

แต่เรื่องราวเหล่านี้มันไปเกิดขึ้นอยู่เยอะแยะทั่วไปหมด ใช่

ที่เราพูดคำวิสามันและต่อสู้ขัดขวางเนี่ย

นั่นแสดงว่าผมกำลังจะบอกกับคุณสุภาพว่า
เรื่องการเข้าร่วมก็ดี เรื่องรับผิดชอบก็ดี

แต่ของเก่านั้นยังทำได้ไม่สมบูรณ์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
ทีนี้ก็ต้องมาถึงคำถามแล้วล่ะ ครับ
ว่าถ้าสมมุติระบบอายการเข้ามา

อายการจะต้องทำให้ได้
ทำให้ได้คุณต้องไปเพิ่มบุคลาการ
จัดงบประมาณให้เขาทำให้ได้เอาตามนี้
สมมุติสมมุติฝ่ายที่หนึ่งเห็นแบบนั้น เห็นแบบนั้น
ฝ่ายที่สองบอกว่าเฮ้ยนั่นมันโลกสวย
ในทางปฏิบัติเป็นไม่ได้อย่างที่ท่านว่า
ครับ คืออย่างนี้ฮะ เออแล้วจะทำไง

วันนี้ก่อนที่จะไปคิดอะไรต่อไปอีกนะฮะ
เช่นจะพูดถึงอายการจะมาตรวจที่เกิดเหตุ

เราก็บอกว่าอย่างนี้ได้ไหมล่ะ
แต่ว่าของเก่าที่ว่าเมื่อกี้เนี่ยเมื่อสักครู่เนี่ยสี่เรื่องเนี่ยยังเป็นประเด็นอยู่เลย เราก็บอกว่าอย่างนี้ได้ไหมล่ะว่าเอาละก่อนจะไปพูดถึงของใหม่เนี่ยอืม
ของเก่าเนี่ยทำให้มันสมบูรณ์ซะก่อน อ่าตรง
นี่คือโจทย์นี่คือสิ่งที่
ผมสนทนากับท่านมาวันนี้มันยังไม่จบนะ

แต่ผมจะตั้งโจทย์เพื่อไปอาทิตย์หน้า วันเสาร์วันอาทิตย์หน้า ครับ ครับ
ในเมื่อเขาจะเอาอายการมาถวงดุล แต่ท่านไม่เห็นด้วย
ท่านก็ชี้เหตุผลว่าไม่เห็นด้วยเนี่ยหนึ่งไม่ใช่เรื่องใหม่
สองเรื่องเก่าที่มีอยู่แล้วก็มีปัญหาในทางปฏิบัติ
แต่ว่าคนก็ยังคาใจอยู่ว่าเออแล้วทีนี้แล้วจะแล้วจะออกยังไง อ่า
ที่จะไม่ให้การสอบสวนของตำรวจเนี่ยมีความเบี่ยงเบน
แล้วนำไปสู่อายการนำไปสู่ศาล แล้วก็ทำให้ คนผิดลอยนวล
คนไม่ผิดติดคุก คนมีเงินมีฐานะหลดลอยนวล
คนยากคนจนมีปัญหาเราจะแก้ปัญหานี้ยังไง
สมมุตินะสมมุติว่าไม่เอาอายการมาเลยนะ
เอาตำรวจไว้แบบเดิมนี่แหละ พนักงานสอบสวนไว้แบบเดิมนี่แหละ ครับ
ท่านก็รู้ว่าทุกวันนี้พนักงานสอบสวนก็มีน้อยเครียดทำงานไม่ทัน
สารพัดสารพันธุ์ แล้วจะปล่อยไว้อย่างนี้ได้ยังไง
มันต้องมีทางออก วันอาทิตย์หน้าเดี๋ยวเราบันทึกเทปกันต่อ ต้องมีทางออกครับ
ผมจะมาถามว่าแล้วทางออกควรจะเป็นยังไง
ที่จะให้คนเชื่อมั่นในในความยุติธรรมของตำรวจจะหาทางออกยังไง
ฉะนั้นเราคุยกันอาทิตย์หน้า วันนี้เวลาหมด เรา เราเบรกกันแค่นี้ก่อน
แล้วอาทิตย์หน้าเรามาหาทางออกกันว่า ท่านจะเสนอยังไง ครับ
แล้วก็สองท่านอยู่ในวงการตำรวจมานานและมาเป็นประหลัดกระทรวงยุติธรรม
ท่านคิดว่ากระบวนการปฏิรูปตำรวจนอกจากเรื่องพนักงานสอบสวนแล้ว
ทำยังไงที่ชาวบ้านเขาเดือดร้อน
ไปตั้งด่านกันแล้วก็ลีดไถไปมีสวย
สารพัดสารพันเนี่ย มันจะมีทางออกไหม ครับ ครับ
ในฐานะที่ท่านก็ผ่านงานมาทั้งทั้งฝ่ายตำรวจและฝ่ายยุติธรรมนะ
วันนี้ขอบพระคุณที่ท่านมาเป็นแขกเชิญนะฮะ สวัสดีครับ
วันนี้พลตำรวจเอกชัชวานสุขสมจิตกับผม